คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ
วันนี้อาจารย์สุภาพจะมาตามกันต่อ
เรื่องของการเอาผิดคุณปารีนานะฮะ
กรณีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
เขาบอกว่าจริงผ่านมาเจ็ดเดือนแล้ว
กรมป่าไม้แจ้งตำรวจปทศในการเอาผิด
เอ๊ะทำไมสำนวนยังไม่ถึงอายการสักทีนะฮะ
เรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์เชิญครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เรื่องที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่
เรื่องของคุณปารีณา อยู่ในความสนใจของคนเยอะครับ
แต่เพราะเอิญว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
มันมีเรื่องใหญ่เรื่องของโควิดเข้ามาคั่น
ความสนใจของข่าวก็ไปไปมาลุมมาตุ้มอยู่กับเรื่องนั้น
แต่จริงแล้วเนี่ยมีคนอีกมากที่สงสัย
อยากรู้คาใจกับเรื่องของสสปารินา
จำได้ไหมครับ ตอนที่เปิดสมัยประชุมเนี่ย
บอกว่าเอาตัวไปฟ้องไม่ได้หรอกตอนนั้นเพราะได้รับเอกสิทธิ์คุ้มครอง
พอปิดสมัยประชุม สองสาม เดือนเอ๊ะเรื่องก็ยังเงียบ
เอาตัวไปฟ้องไม่ได้ นี่เปิดสมัยประชุมขึ้นมาอีกแล้ว
ถ้าจะเอาตัวไปฟ้องตอนนี้ก็ต้องไปขออนุญาตสภา
ประเด็นก็คือว่า ช่วงที่ ทิ้งเวลาผ่านไปมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ทำไมจึงยังสั่งฟ้องไม่ได้ ประเด็นที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ก็คือว่า
พนักงานสอบสวน ตั้งเป็นคณะกรรมการขึ้นมาในฝ่ายของตำรวจ
ชุดใหญ่เลยครับยี่สิบกว่าคน แล้วที่สุด ชุดนี้ก็บอกว่าให้เลื่อนการสั่งฟ้องออกไปอีก
พอข่าวนี้เป็นประเด็นขึ้นมา คนที่ติดตามเรื่องนี้
คนที่ก่อติดเรื่องนี้คุณวีระสมความคิด ออกมาบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องเกินความคาดหมาย
แล้วก็จะเป็นยังไงต่อฉะนั้นวันนี้จะขอคุยกับคุณวีระสมความคิดหน่อยครับ
คุณวีระสมความคิดเดี๋ยวจะจะมาตอบคำถามเพราะว่า นี่เป็นประเด็นที่ คนสงสัยจริงๆครับ
มันอะไรกันนักหนา หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมายังทำอะไรไม่ได้ไปไม่ถึงไหน
ในชั้นของพนักงานสอบสวนเนี่ย แทนที่จะมีคณะ พนักงานสอบสวน ที่รับผิดชอบไม่ได้
ต้องตั้งเป็นคณะกรรมการขึ้นมา แล้วพอมีคณะกรรมการความเห็นก็อย่างที่ว่านั่นแหละ
ฉะนั้นตอนนี้คุณวีระเข้ามาอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวีระครับ
สวัสดีครับพี่สุภาพครับ ตกลง
ตกลงว่าคณะ อะไรกรรมการ ใน ชั้นใน ชั้นพนักงาน สอบสวน มี มติ ให้ ให้ให้อะไรให้ยื่นฟ้องออกไปอีกให้อะไรนะให้ให้เลื่อนออกไปอีก คณะ ทำงานครับ ครับเรียกว่า ครับคณะ พนักงานสอบสวนครับ
เขายังไม่มี ข้อยุติใช้คำนี้แล้วกันนะครับ

ทั้งที่นะครับสำนวนการสอบสวนเนี่ยเสร็จตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาแล้วนะครับ
เพราะว่าผมเนี่ยสอบถามกับทาง เจ้าของสำนวนเนี่ยนะครับเขาก็ กับผมว่าเสร็จตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว
ก็ยื่นเข้า คณะ ทำงานนะครับก็เรียกว่าคณะพนักงานสอบสวนมันมียี่สิบห้าคน
มันก็มี ยี่สิบห้า ความคิดเห็น นะปรากฏว่านะครับไอ้ ในจำนวน ยี่สิบห้า คนเนี่ย
มันก็แบ่ง นะครับ ความคิดเห็นเนี่ยนะครับแยกออกไปเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มแรกบอกว่าเสร็จแล้วเนี่ย สั่งฟ้องส่งฟ้องอัยการได้เลย
คราวนี้กลุ่มที่สองเขาบอกว่านะครับในต้นเดือนพฤษภาเนี่ยพอดีมันมีช่วงที่ปปชเนี่ยนะครับทำหนังสือถึงคณะพนักงานสอบสวนปทศนี่ว่า ทางปปชเนี่ยตั้งคณะไต่สวน
ให้ส่งมาทั้งหมดเลยนะทั้งสำนวนแล้วก็ทั้งอะไรที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
คราวนี้ไอ้กลุ่มที่สองก็เลยได้จังหวะเลยก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้น
เพราะว่าปปชเขามีอำนาจเหนือเราก็ส่งทั้งหมดไปให้ปปชเขา
ถ้าเผื่อปปชไม่เอาอันไหนไม่ทำอันไหนก็ค่อยกลับมาที่ตำรวจปตส.
พอกลุ่มที่สามก็มีความเห็นว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้มันไม่ดีแล้วนะ
เอาอย่างนี้ส่งไปให้ผบตรจากทิพย์ตัดสินใจดีกว่า
คราวนี้พอมันมีสามความเห็นเนี่ยมันก็ยังแย้งกันอยู่เขาอ้างนะ
จริงผมว่ามันอ้างไม่ได้หรอกมันก็ตัดสินใจได้เลย
ถ้าสามความเห็นนี่มันก็จะรีบตัดสินใจก็รีบตัดสินใจสิ
ผมก็โทรไปถามนะแล้วผมไปพบด้วยนะก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดที่สภาจะเปิดเนี่ยนะครับ
ผมก็ไปคุยกับหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนนะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะเลยนะหัวหน้าคณะยี่สิบห้าคนเนี่ย
ผมถามเขาว่าตกลงจะเอายังไงก็รีบจัดการเลยนะ
นี่มันจะยี่สิบเจ็ดแล้วนะเขาบอกว่าก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ถ้ามันจะเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดก็ไม่เป็นไร
ผมบอกไม่เป็นไรได้ยังไงนะเดี๋ยวก็ต้องไปขอประธานสภา
ไปขอประธานชวนอีกนะครับเขาบอกไม่เป็นไรหรอกนะ
ผมบอกว่าแล้วคุณรู้ได้ไงคุณไปรู้ใจประธานชวนได้ยังไง
แล้วคุณไปรู้ได้ไงว่าปรินาก็จะไม่ใช้เอกสิทธิ์ใช่ไหม
เขาก็ตอบไม่ได้ก็สรุปแล้วก็คือเลื่อนไปไม่มีกำหนดครับ
ครับเอาอย่างนี้ คดีลักษณะแบบนี้ คดีที่ผ่านมาเนี่ย
ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นความเห็นของพนักงานสอบสวน
แต่ลำพังหรือต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทุกคดี
แต่ละคดีมีตามปวิอาญามันมีคณะมีพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวน
แค่คนเดียวเท่านั้นครับ ทำเสร็จก็สั่งฟ้องได้เลยครับ
แปลว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนคนเดียวเท่านั้น
เป็นวิธีที่เขาวางวางเกมเอาไว้เพื่อถ่วงเวลานะครับ
เขาอ้างว่าในเมื่อมัน ต่างคนต่างมาแจ้งคนละที่นะ
ก็มีช่องกฎหมายที่จะยกขึ้นมาให้พบตรสั่งการว่าจะให้ตกลงแล้วจะให้ใครทำ
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยท้องที่เกิดเหตุมันอยู่ที่ไหนมันก็ควรที่จะให้ พนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุนะครับ
เป็น คนรับผิดชอบนะจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
คือพยายามอ้างเหตุว่าเพราะคุณวีระนี่แหละก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ยืดเยื้อเรื้อรังมาจนถึงวันนี้อย่างนั้นใช่ไหม
มันต้องไม่ใช่ผมสิเพราะผมเป็นคนแจ้งความก่อนป่าไม้มาแจ้งทีหลัง
แล้วทำไมป่าไม้ไม่ไปแจ้งจอมบึงกับผมแล้วมันจะได้จบ ถูกไหมครับ ครับ
มันไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะมันต้องเป็นคนที่แจ้งหลังผมสิครับ ก็ทำไมไม่ไปแจ้งจอมบึงล่ะครับ ครับ
แล้วทีนี้จะยังไงต่อเพราะว่าไม่มีกรอบกำหนดใช่ไหมครับว่าพนักงานสอบสวนจะต้องส่งให้ส่งให้อัยการนำฟ้องเนี่ยภายในระยะเวลาเท่าไหร่ไม่มีกรอบ กำหนด มีสิน
ครับมีครับตามปวิอาญาเขียนเอาไว้ชัดเลยว่านะครับหลังจากที่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วเนี่ย
พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับจะต้องทำการสืบสวนสอบสวนโดยมิชักช้า เขาใช้คำว่าโดยมิชักช้าก็หมายถึงว่าโดยเร็วอะครับ
คุณทำเสร็จแล้วคุณก็ต้องสั่งฟ้องนะคุณจะมีความเห็นว่าสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องคุณก็ต้องส่งอัยการ นะ
จะสั่งไม่ฟ้องก็ต้องส่งอายการจะสั่งฟ้องก็ต้องส่งอายการคือยังไงก็ต้องส่งอายการครับ
มันไม่ได้มาจบในชั้นตำรวจครับ
ทีนี้ไอ้คำว่าโดยมิชักช้าเนี่ย ผ่านมากี่เดือนปีเดือนเขาก็บอกว่า ไม่ยังไม่ชักช้าเพราะว่ามีเหตุผล ที่จะต้องรอบคอบไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับนะคือถ้าผมดูแล้วว่ามันมันชักช้านี่ผมก็เล่นหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
ถ้าผมดูอย่างนี้แล้วนะว่ามันถ่วงกันอย่างนี้นะครับผมว่ามันไม่มีเหตุผลแล้วนะเสร็จมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว
ครับนะแล้วคุณก็มาถ่วงเวลาโน่นนี่นั่นอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าผมเห็นว่ามันเอ่อเกินไปอย่างเงี้ยนะผมก็ ดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนได้นะครับฮะ
ต้องรออีกเท่าไหร่คุณวีระถึงจะตัดสินใจว่าเอาละมันเกินไปแล้วต้องดำเนินคดีฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดกับพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมก็คงให้เวลาอีกสักระยะเดียวนะครับ ผมก็คงไม่ให้เวลานานหรอกครับ ครับ
ครับทีนี้ เรื่องของคุณพ่อเขาคุณทวีไกรคุปเนี่ยตกลงไปยังไงเรื่องคุณทวี
ล่าสุดเนี่ยนะครับทางพนักงานสอบสวนปตสเนี่ยนะครับมีหนังสือ มาให้ผมเนี่ยพาไปชี้ที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในวันพฤหัสที่จะถึงเนี่ยนะครับวันพฤหัสที่สี่เนี่ยครับ ครับ ครับ
หมายถึงว่าให้คุณวีระไปไปไปทำอะไรนะฮะ ไปไปชี้ที่เกิดเหตุว่ามันมีเนื้อที่เท่าไหร่
ไปชี้อีกครั้งทั้งที่ผมก็พาไปชี้แล้วนะ ตั้งแต่เกือบเดือนกุมภาเนี่ยผมก็พาไปชี้แล้วนะครับ
ก่อนโควิด แล้วนี่จะให้ผมไปอีกเออก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ จะถ่วงเวลากันไปถึงไหน เอาเอา
เหนื่อยใจไหมคุณวีระเจอเข้าไปวิชามานแบบนี้
ก็เหนื่อยก็มันก็เหนื่อยนะแต่ก็ไม่ท้อหรอกครับนะ นะครับก็ต้องสู้กันนะครับ ครับ

เอาฉะนั้นสรุปว่าเรื่องของคุณปารีณา คุณวีระจะให้คณะพนักงานสอบสวน
คณะกรรมการเนี่ยให้เวลาอีกสักพักหนึ่งก่อน
ถ้ายังเห็นว่ายืดเยื้อเรื้อรังไม่ตัดสินใจอะไรสักทีนึง

ปปชเลยครับ ผมยื่นปปชเลยครับ
ครับครับเอาละขอบคุณนะครับคุณวิรักษ์ครับ

ปปชนะฮะขอบคุณครับคุณวิรักษ์ครับ
นี่แหละนี่คือเรื่องที่อยู่ในใจของคนอีกเยอะครับว่ามันอะไรกันนักหนา
ทำไมเรื่องของคุณ ปารีณา ถึงยักกึกติดกักอยู่อย่างนี้กี่เดือนมาแล้วล่ะเนี่ย
นี่ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาส่งฟ้องไปแล้ว
เผลอป่านนี้ศาลก็ตัดสินแล้วเผลอป่านนี้ก็ไปอยู่ในคุกแล้ว
ทำไม ไหนบอกว่าจะจะปรับปรุงพัฒนาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม
คดีนี้มันชัดเลยครับว่า ความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ย มีจริง
แล้วมันมันไปไม่ถึงไหนเลยครับ
นี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์แล้วก็คุณวีระที่มาทวงถามเรื่องนี้กันต่อนะฮะขอบคุณด้วยนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยติดตามกันได้ทุกวันเลยนะฮะในข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับ